เปิดเทอมแล้วการฟ้องครูมันก็ต้องมีบ้างแหละตอนเด็ก

คุณบุ๊คครับ เสียงดังครับ

พี่บุ๊คจะเงียบๆครับเป็นคน เงียบๆเออแล้ว
แล้วมีคนมาแกล้งอะไรอย่างนี้พี่บุ๊คไม่ได้ฟ้องครูใช่ไหม

แต่ถ้าอยากฟ้องนี่ครูเขาบอกต้องมีกฎ
ใช่ ฉีกกฎการฟ้องถ้าจะฟ้องห้ามเดินมาแล้วก็มาบอกครูขาครูขาไดแมนตีหนูค่ะ

ถ้าเกิดอยากจะฟ้องต้องเขียนหนังสือเป็นนะคะ
ถือว่าเป็นกุศโลบายที่เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ

จุดเขียนคำร้อง
เขียนคำร้อง คุณเหมือนขึ้นศาลเลยนะจุดเขียนคำร้อง

ร้องใครในรายละเอียดของสมุดมีอะไรบ้างนะคะ
เรื่องที่จะร้องวันที่ร้องเรื่องที่ต้องการฟ้อง

โอ้โหไอเดียนี่นี่สมุดร้องทุกข์ ฟ้องได้ทุกเรื่องเออ

ต้องเขียนเองค่ะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
บ้านชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี

เปิดโต๊ะเปิดจุดยื่น
คำร้องให้กับเด็กนักเรียนชั้นปสอง

ผมนึกออกแล้วคุณปุ้ย ตอนเรียนเป็นหัวหน้าห้องครูจะบอกว่า อ้าวหัวหน้าห้องใครพูดจดชื่อให้ครูด้วย อารมณ์ประมาณนี้ ยังไง นี่ ค่ะ เออ
อันนี้นี่เริ่มแล้ววันนี้เตชินต่อยหลังเพื่อน ผู้ ฟ้อง แล้ว ก็
วันนี้ที่ตบหัวอาร์ตที่กับนินจาไปต่อยเพื่อนห้องน้องเนยปอยน้ำขิงน้ำขิงปอย

แล้วส่วนใหญ่ผู้ฟ้องนี่ก็จะเป็นปอยกับน้ำขิงซะส่วนใหญ่

ไต่สวนเมื่อกี้อะไรนะได้สอบถามแล้วครูมาตอบไง
ได้สอบถามแล้วอะไรเรียบร้อยสรุปผลเป็นยังไงเหมือนสรุปคดีเลยนะคุณนะ

ได้สอบถามแล้วพบว่าต้องการเล่นกันเพื่อนจุดๆอะไรสักอย่าง

กระบวนการก็ต้องมีการตรวจสอบมีมูลเพิ่มยอดมีมูลร้อง

หลังจากนั้นก็แก้ปัญหานะคะสุดยอดมาก
เราไปคุยกับครูพันธิพาสุขช่วงนะคะชื่อว่าครูน้ำ
บอกว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ใช่ไหม
บางคนจะไม่ค่อยได้เขียนหนังสือหรอกเด็กกลัวว่าเด็กจะเขียนไม่ได้
ประกอบกับว่าในแต่ละวันเนี่ยเด็กมักจะมีเรื่องมาฟ้องครูตลอด
ครูคะครูคะครูครับครูครับ
เด็กนักเรียนฟ้องเยอะแล้วก็แย่งกันฟ้อง
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเออถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟ้องต้องเขียนแล้วนะ
ต้องเขียนเอาหลังจากนั้นเด็กก็เลยมาหันมาสนใจการเขียนมากขึ้น
จากเด็กบางคนเขียนไม่เป็นเลยนะแต่อยากจะฟ้องไง
คือเกิดจากแรงบันดาลใจอยากจะฟ้องนี่แหละ

อยากฟ้องต้องเขียนเป็น ต้องเขียนเป็นค่ะ
ครูบอกว่าเชื่อไหมว่าหลังจากที่มีการให้เขียนคำฟ้องคำร้องแบบนี้
หลังจากนั้นนะเด็กที่เขียนไม่เก่งเนี่ยก็เก่งไปเลย
หรือบางคนเนี่ยคือเขียนไม่เป็นเลยก็พอจะเขียนได้มากขึ้น

แล้วครูก็เอาเด็กที่ทะเลาะกันปล่อยสวนเสร็จปุ๊บเอามาจับมือกันด้วย

นี่ผมเขียนดีกว่า ไม่ไม่ฟ้องคุณปุ้ยแต่ชม ทำไมสวยจัง เขียน ค่ะ